มาดูเรื่องของเต่ากันบ้างดีกว่า

นั่นไงคุณผู้ชมเขาบอกว่าเต่ามันเข้าบ้านของชาวบ้าน

จับโรยแป้งเลยครับ

เป็นไปได้อย่าเอาแป้งไปโรยเลยครับ

เต่าพวกนี้มันไม่ค่อยชอบแป้งหรอกครับ

เต่าที่เป็นรักกะแร้ผมเนี่ยแหละครับชอบแป้ง

เจ้าของคลิปเขาบอกเขาเจอเต่าตัวใหญ่ตัวนี้

ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะอายุเยอะใช่ไหม
คนที่มีความเชื่อเขาก็ตั้งชื่อให้เลยว่า
นี่คือปู่เต่าพันปี
โอ้โหเขาว่ากันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการอายุยืน
ยิ่งเข้าบ้านหลังไหนเออเป็นมงคลฮะ
ก็เลยเอาแป้งมาโปะโบกโบกโบก

เอาไปดูกันหน่อยว่าโบกแป้งแบบนี้แล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเขาว่ายังไงบ้างครับ
ว่าหนึ่งสาม เอาเอาเอา คนที่ หนึ่งสามไหม ชัดอีหลีแม่ตาดี หก อันนี้เจ็ด หกแมนหก นี่เรื่องหกเจ็ด อ้าว นี่นี่อันนี้เจ็ด อันนี้แปดอันนี้หก เบิ่งเอาเบิ่งเอาตา เ ว่ามันเก่าที่นี่
ตัวนี้นั่น โอ้โห ทาทั้งข้างบนและข้างล่าง
แล้วมานั่งส่องนั่งเล็งกันเนี่ยแม่นอีหลีแม่นอีหลี

เออเอาก็ดูกันไปแต่แนะนำอีกสักครั้ง
ขอบอกอีกสักทีว่าไอ้เต่าพวกนี้มันไม่ได้ชอบหรอกครับแป้ง
ถ้าเป็นไปได้อย่าไปโรยเลยนะครับ
เดี๋ยวหลายคนก็จะไปมองว่าเออเป็นการทรมานสัตว์เนาะ
เตือนกันเอาไว้ฝากให้คิดนะครับวัยรุ่น
อะไปดูเรื่องนี้กันบ้างที่บ้านเช่าหลังนี้
บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหนึ่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ที่นี่ก็เจอเต่าเขาบอกว่าเต่าตัวนี้มันก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันมันเดิน
ขึ้นมาจากคลองชนประธานมาแถวเนี้ยแล้วมาบ้านหลังเนี้ย ครั้งที่สองแล้วนะ
มันติดใจอะไรบ้านหลังนี้เหรอครับ มาถึงสองครั้งสองครา ค่ะ
เจ้าของบ้านฮะคุณวัญชัยนะฮะคุณวัญชัยใจแก้ว
แกบอกว่านี่ครั้งแรกเจอน่ะก็เอามันกลับลงคลองไปนะ
ไม่เคยเอาขึ้นมาแบบว่าทาปงทาแป้งอะไรหรอกสงสารมัน
แต่เอาลงไปปั๊บเฮ้ย มันโผล่พลวดขึ้นมาแล้วมาที่เดิมอีก
ไม่รู้ติดใจอะไรบ้านพี่วันชัยนักหนาอะแต่เขาก็มีความเชื่อไง
ยิ่งชาวบ้านเขารู้ข่าวก็มาดูหน่อยมาให้โชคให้ลาภเปล่า
นั้นไหนก็มาแล้วขอส่องซิกแพคหน่อยตรงหน้าท้องมัน
แล้วก็ดูไปดูมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เหมือนเดิมแต่จะมาอีกหรือเปล่าก็คงจะแล้ว

ในเมื่อมันชอบจะมาที่นี่เนาะสงสัยจะชอบมอเตอร์ไซค์

ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
คลองก็อยู่หน้าบ้านพอดี เออ แปลกดีเหมือนกัน เอ อนะก็เป็นไป ได้อืม